พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่อยากจะฝากเตือนช่วงนี้ฝนมันตกถนนมันก็ลื่น

ไปดูภาพกล้องวงจรปิดหน่อยขณะรถกระบะส่งของขับมาตามถนน
แล้วเสียหลักลื่นถลายไปชนกับคนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บนะคะ
ไปดูนาทีเกิดเหตุในช่วงตลอดพา
แปด โอ้โห น่ากลัว คุณคะ น่ากลัวมากอันตรายมากเลยนะ
โอ้ตายแล้วคือฝนมันตกลงมาช่วงเช้าใช่ไหม
อันนี้คือเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยดูเวลานะเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงสี่สิบกว่านาทีเองนะ
คือฝนตกลงมาช่วงเช้าแล้วถนนมันลื่น
เห็นถนนไหมถนนที่เปียกฝนไปอะ
เนี่ยแล้วบริเวณตรงนี้คือก่อนขึ้นสะพานคลองเจ้าถนนสุวินทวงศ์ตำบลสาราแดง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาขาเข้ากรุงเทพมหานคร
รถกระบะสีขาวลักษณะเป็นตู้ทึบนะเหมือนรถส่งของอะนะคะ
อยู่ในช่องขวาสุดลื่นเสียหลักหมุนข้ามเลน
แล้วชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่ดี
ดูใหม่นะดูนะเนี่ยมันสะบัดมา
บัดกระเด็นลอยเลยรถมอเตอร์ไซค์ลอยเลยอะค่ะ
คนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็คือนางสาวสุภาพรอ่อนเจริญอายุสี่สิบสองปีนะ
กระเด็นมาไกลทั้งรถทั้งคน
แล้วรถกระบะถลายเข้ามาในร้านขายวัสดุก่อสร้างตรงนี้ที่ใกล้กัน

คุณสุภาพรบาดเจ็บนะคะก็คือมีแผลถลอกตามลำตัวขาทั้งสองข้างนะคะเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาช่วยกันประถมพยาบาลก่อนนะคะ
แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ส่วนคนขับรถกระบะสีขาวชื่อว่าคุณธนายศ
อายุสามสิบห้าปีเขาก็ยืนรอให้ปากคำกับตำรวจแล้วแหละ
เขาก็ยอมรับว่ารถมันเสียหลักเพราะว่าถนนมันลื่นจากฝนที่ตกลงมา
คุณสุภาพรคนเจ็บก็บอกว่าเขากำลังจะกลับบ้านขี่รถมาดีถูกชน
ก็ไม่ได้ตั้งตัวเนาะพร้อมกับบอกว่าแถวนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ไม่รู้ว่าถนนมันเป็นยังไงแหละก็อยากให้ช่วยมาดูเรื่องพื้นผิวถนนด้วย

เบื้องต้นตำรวจก็เชิญตัวคุณธนายศคนขับรถกระบะเนี่ยนะ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพบางน้ำเปรี้ยว
เพื่อเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

แต่เรื่องของความเร็วอันนี้เราก็แนะนำให้ขับ ช้าลงหน่อยถ้าฝนมันตก นะครับ เข้าใจ ใช่ค่ะ
อะรถที่ขับอยู่บนท้องถนนต่างเบรกกันให้วุ่นเลยฮะ

มีถังแก๊สอยู่กลางถนนครับ

เป็นใครก็ต้องเบรกล่ะครับ

แล้วมันไม่ใช่แค่อยู่เฉยไง

ถูกฮะแล้วทุกคันฮะจอดนิ่งอย่างนี้
เพราะดูท่าทีก่อนไม่กล้าขับผ่าน

อะ ครับแล้วเจ้าของเจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาเอามาโพสต์เอาไว้แล้วให้ดูด้วยว่าแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้าง
ตัวเจ้าของคลิปเองที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยไม่กล้าเลยนะ
ไม่กล้าจะขยับจากตรงนั้นเพราะไม่รู้จะต้องทำยังไงดี

จอดนิ่งสนิทแล้วในรถของเจ้าของคลิปเนี่ยนะฮะ

มาช่วย ผลักหรือว่าเข็นเอาถังแก๊สเนี่ยเข้าข้างทางไปก่อน
รถถึงได้กล้าฮะได้กล้าที่จะขับ ผ่านไปนี่เห็นไหม ค่ะอุ้ย
เสื้อน้ำเงินอะวิ่งไปแล้ว โอ้โหเนี่ยพยายามกลิ้งถังแก๊สเข้าข้างทางก่อน
หน่วยกล้าตาย จริง เนี่ยต้องชื่นชมพี่เขานะ เนี่ย
รถคันหลังเนี่ยถึงได้กล้าที่จะขับผ่านไปได้อะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ไอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เราก็ไม่ได้ฟันธงลงไปนะว่าไอ้ถังแก๊สนี่มันมาจากไหน
แต่เขาคาดการณ์กันว่า มันอาจจะมาจากรถรถที่ขนส่งแก๊สนั่นแหละ
ทำร่วงทำหล่นเอาไว้หรือเปล่า และเมื่อมันหล่นลงมาแล้วมันอาจจะเกิดการชำรุด อันตรายนะ
จนทำให้มีควันพวยพุ่งออกมาจากหัวถังแก๊สแบบนี้ ค่ะ
อันตรายมากนะครับถ้าเกิดว่ามีสะเก็ดฟงสะเก็ดไฟทั้งนิดแล้วก็
โหงานใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้นะฮะระมัดระวังกันด้วยแล้วกันเนาะเห็นแบบ
อูยก็เนี่ยแหละเนอะใครจะขนส่งอะไรก็ต้องระมัดระวังร่วงหล่นด้วย
โดยเฉพาะพวกวัตถุมีไฟวัตถุไวไฟต่างนะ